คุณผู้ชมอันนี้ชาวบ้านบอกว่าลุ้นอย่างเดียวไม่ไหว

ลุ้นว่าเมื่อไหร่แม่ชีถึงจะเอาพวกนี้ออกไปสักที

วัว ควาย ม้า ลา
กว่าตัวค่ะ ใช่ใช่ ฮะที่นับมาเมื่อกี้นะ โอ้โห
ถ้าอยู่ในชุมชนขนาดนี้ชาวบ้านเขาทำไงอะ
งมุ้งกินข้าวกันแล้วคุณผู้ชม
ไม่ไหวคือถ้าเกิดมีสัตว์พวกนี้อยู่เยอะทำไง
มันขี้ไง มัน ขี้แล้ว แมลงวันก็ มาตอมไง แมลงวัน ตอม ขี้ เออ
พอมาตอมปุ๊บโอ้โหกินข้าวกันอร่อยเลย
นี่ค่ะวัวหลายตัวเลย

ถ้าไม่ใช่ฟาร์มไก่ฟาร์มหมูมันก็โอ้โห
ก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันไงเรื่องแบบอืม

เพียบจริงนะสามร้อยกว่าตัวไม่ได้โกหกเลยอะ
ชาวบ้านที่บ้านสรรวิลัยหมู่เก้าที่อำเภอลีจังหวัดลำพูน

และสิ่งที่ตามมาก็คือแมลงวันมาเยอะ
บ้านบางหลังกางมุ้งกินข้าวเขามารวมตัวกัน
ไม่ใช่รู้ว่าไทยรัฐทีวีจะมาแล้วมาหานะ
แต่นี่ดูสิแมลงวันมาขนาดนี้
อันนี้กาวดักไว้คุณผู้ชมโอ้เต็มแผ่นกระดาษค่ะ
แล้วแม่ชีเอาพวก ม้า ลา
วัวควายมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่แปดเดือนที่แล้ว
เช่าที่ดินสวนยางพาราสวนลำไยของชาวบ้านนี่แหละ
ทำเป็นสวน สวนสวนปันอิสรภาพสถานสงเคราะห์สัตว์
พอถ่ายชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์แล้วไง
แล้วก็เอามาอยู่ตรงนี้ค่ะที่สวนปันอิสรภาพ
แต่อยู่ติดกับบ้านไงอยู่ติดกับบ้านเรือนของชาวบ้าน
จริงชาวบ้านเขาก็คัดค้านมาตลอดเลยนะ
หนึ่งในชาวบ้านที่ทนไม่ไหว
คุณลุงสวนตาแก้วบอกว่าโอ้โหลุงเนี่ยนะป่วยตาบวม
แล้วปกติลุงจะไปหาหมอสามเดือนครั้งใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ตาลุงบวมกว่าเดิมหายใจติดขัดคือเป็นภูมิแพ้
จากสามเดือนครั้งที่ต้องไปหาหมอ
กลายเป็นสามครั้งต่อเดือนที่ต้องไปหาหมอ

วัวควายม้าลาพวกนี้นั่นแหละที่เอาเชื้อโรคมา

เพราะว่าไอ้พวกสัตว์เหล่านี้มันก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
แรกมีประมาณสักห้าสิบตัว
หลังมาโอ้โหเพิ่มขึ้นเป็นเท่าเลยค่ะ

เอาคุณลุงคุณลุงเล่าให้ฟังหน่อยแมลงวันมันเยอะขนาดไหนคะ

แมงวันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
กินข้าวต้องกินในมุ้งอะ ต้องกินในมุ้งเลย
นอกมุงไม่ได้ ไม่สบายอืมเป็นโรคประจำตัวเยอะ เป็นเป็น
หืดหอบด้วยแล้วก็ได้กลิ่นขี้วัวขี้ควาย
แล้วก็แมงวันเยอะ

ไม่กางมุ้งนี่กินข้าวไม่ได้เลยนะ
แล้วเอ๊ะเคยคุยกับแม่ชีไหมคะลุง
เคยลุงก็เคยคุยก็เรียกร้องให้แก้ไขมาตลอดแหละ ช่วยอะไรไหม

ก็รู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ระดับสว
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเนี่ยแบบเมื่อวานอีกแล้ว คือแม่ชี ไม่ได้อยากรู้ เออ
อยากจะถามว่าปัญหานี้จะแก้ช่วยชาวบ้านเขายังไง

คือก็ยังยืนยันว่ารู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ระดับสว
แม่ชีบอกทำไม นี่ไงถึงบอกว่า
การแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านคือจัดการเกี่ยวกับสัตว์ไหม
จะเอาออกไปไหมจะมีวิธีการยังไงไหม
ไม่ต้องบอกว่ารู้จักกับใครรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่
ชาวบ้านเขาบอกว่าพอถามไปมันไม่ได้คำตอบไง

ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ชาวบ้านไม่ไหว

เพราะว่าจะให้แม่ชีเอาสัตว์ต่างออกไป
ที่โบกมือหย่อยเนี่ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ทีนี้หน่วยงานค่ะฝ่ายปกครองอำเภอลี
กำนันผู้ใหญ่บ้านประสุทธิ์ตำรวจ
ก็หารือกับชาวบ้านจะหาทางออกกัน

ให้แม่ชีย้ายสัตว์ออกไปจากชุมชนเลย
แล้วพาเจ้าหน้าที่อันนี้เป็นช็อตที่พาเจ้าหน้าที่เดินดูนะ

ให้ข้อมูลให้ข้อมูลไปดูสิไปดูสิ
พอไปถึงอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัด

การรักษาความสะอาดยังไม่เพียงพอ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องติดต่อแม่ชีโทรหาก่อนค่ะ
ให้แม่ชีเนี่ยมาเจรจามาพูดคุยมาหาทางออกด้วยกัน
ชีบอกว่าโอ้โหฉันโดนกลั่นแกล้ง

ขอความเป็นธรรมไปยังสวผู้ทรงเกียรติท่านหนึ่ง
เพื่อให้มาช่วยเหลือแล้วแล้วก็วางสายไป
สงสัยว่าที่แม่ชีทำหนังสือขอความเป็นธรรมไปยังสวใช่ไหม
ให้เข้ามาช่วยเหลือคือช่วยเหลือแม่ชี
หรือช่วยเหลือคนที่เขากินข้าวไม่ได้
น่าจะช่วยเหลือแม่ชีเพราะแม่ชีบอกว่าฉันโดนกลั่นแกล้ง
แล้วไม่รู้ว่าสวที่โทรไปขอความช่วยเหลือ
ใช่สวคนเดียวกันกับที่บอกว่ารู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่
ระดับสวที่คอยสนับสนุนอยู่ไหม

ก่อนสวมาเทศบาลมาดูชาวบ้านก่อนอยู่กันไม่ได้แล้วนะครับ
งั้นทีหลังมีปัญหาอะไรก็บอกผมรู้จักสวนะ
สองร้อยห้าสิบสวเลยแต่เขาไม่รู้จักผมสักคนเลยนะ
ช่วงนี้เขายุ่งอยู่สวมี เรื่องคิดเยอะ อ๋อ ครับ